พาไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างค่ะ คุณครูคะคือมีนักเรียน
กลุ่มนักเรียนแบบเด็กเล็กอยู่เลยน่าจะประถมอยู่เลยนะคะ
เขาวิ่งมาเรียกคุณครูหน้าตาแบบแตกตื่นกันเลยนะ
บอกว่าคุณครูคุณครูผมเจองู อุ้ย
แล้วเป็นงูแบบตัวใหญ่มากอยู่ในเล้าไก่หลังโรงเรียน

งูเหลือมตัวใหญ่ไหมลูก เอาทำไมวิ่งออกมาทำไมอะ งูเหลือมก็ใหญ่แล้ว ไหนดูสิ ไหนไหนไหน ตัวใหญ่อยู่ อยู่ในคุก ลูกกูลูกที่บ้านของกลางกู ไหนอะลูก ไหนอะทำไมคุณมองไม่เห็นอะ
นี่ค่ะจากคลิป
คุณครูคุณครู เจองูงูเหลือมอยู่ใน โอ้รีบตามผมมานี่ตามผมมาเลย

เสร็จแล้วจู่เด็กเขาเห็นงูนอนอยู่ในเล้าไก่โอ้โหตกใจสิ
รีบวิ่งมาตามคุณครูแบบนี้แหละค่ะให้ช่วยไปจับงูแล้วก็ลากออกมา
เพื่อนำไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลโรงเรียนนะคะ
ส่วนนักเรียนก็คุณครูบอกว่าตอนแรกเด็กตกใจกันมากเลยนะ
แต่เด็กก็เหมือนไม่ได้กลัวกลายเป็นว่าตื่นเต้นด้วยซ้ำ
และที่สำคัญคุณครูบอกว่าด้วยความที่โรงเรียนมันมีแบบสวนปลามป่าอยู่ใกล้เคียง
ก็อาจจะคุ้นเคยหรือว่าเคยเจองูอยู่บ้างก็เลยไม่ได้แบบแตกตื่นจนเกินไปอะนะคะ
ยังไงทุกโรงเรียนดูเป็นตัวอย่างเจองูแบบนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันเนอะ

โชคดีว่าคุณครูโรงเรียนนี้ก็อาจจะคุ้นเคยคุ้นชินก็เลยจับได้นะครั่ บใช